คุณก็เดี๋ยวค่อยตั้งใจฟังค่อยดูกันไปนะคะแล้วค่อยลองดูซิวิเคราะห์ดูซิควรจะเป็นแบบไหนหรือคิดอย่างไร
นี่เป็นข้อความบนเฟซบุ๊คของพระรูปหนึ่งนะคะที่ระบุว่า
นิมนต์พระมาเทศถวายรูปละสี่พันห้าพันกล้าให้
ลิเกมาเล่นราคาหกหมื่นกล้าให้
เอาลูกมาบวชถวายพระคู่สวดหกร้อยบาท

ยังกล้าถวายอยู่เนาะคุณโยมเอ๋ย

อุปชาเป็นกันได้ง่ายหรืออย่าทำเป็นเล่นไป
กว่าจะอบรมสอบผ่านได้มาไม่ได้ง่ายดอก
ถ้างั้นพระทุกรูปได้เป็นพระอุปชากันหมดแล้ว

เอาแค่ข้าวน้ำพัฒนาหารเช้าเพลมาถวาย
ปัญโยเจ้าอาวาสวัดหนองตะไก้
แล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบลหนองตะไก้อำเภอหนองบุญมาก
จังหวัดนครราชศรีมาซึ่งก็คือผู้โพสต์ข้อความนี่แหละ
ไปพูดคุยกับพระคุณเจ้าเลยนะคะ
ท่านบอกว่ายอมรับว่าเป็นคนโพสต์
แล้วเหตุผลที่โพสต์เพราะว่าเห็นใจพระคู่สวดอืม
เล่าให้ฟังบอกว่าเพราะว่างานบวชเมื่อเร็วนี้
มีทั้งบวชหน้าไฟบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่
ซึ่งก็มีผู้บวชหลายรูปอืมตัวท่านเองเนี่ย
ก็ไปในฐานะเป็นพระอุปชานะคะดูแลพระที่บวชนั่นแหละ
ก็มีการได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดอื่นมาด้วย
เพื่อร่วมเป็นพระคู่สวดแล้วก็เป็นพระนั่งหัตถบาทในพิธี

แต่ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวนี้นะญาติโยมจัดงานบวชใหญ่โต
มีเงินจ้างมหรสบจ้างวงดนตรีหลายหมื่นบาท
ซึ่งพระหรือเนรที่บวชให้ก็ต้องมาจำพรรษาอยู่วัดนี้
ท่านก็แสดงความคิดเห็นให้ข้อคิดว่า
สู้เอาเงินที่ไปจ้างวงดนตรีเป็นหมื่นเนี่ย
มาถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟหรือไม่ก็ถวายเป็นพัฒนาหารจะดีกว่าไหม

เป็นลักษณะอย่างนั้น มันก็อย่างนั้นแหละ แต่ความอยากได้ของมันไม่ไม่ใช่อยากได้หรอก เราก็เราก็รู้อยู่ว่า เรา เราเป็นนักวิชามาถึงเท่าไรยี่สิบห้าปีแล้ว ใช่ไหม ยี่สิบห้าปีแล้วที่
คนไหนไม่มีก็ช่วย บวชก็คนไหนไม่มีก็บวชให้ไม่
บวชฟรี นี่ก็บวชฟรีองค์หนึ่ง
ถวายพระหัตถบาทเอง ให้เอง
ใครตายไม่มีก็ มาจัดงานศพค่าน้ำค่าไฟก็ไม่เอาอะไรที่อย่างหรอก
อืมคือบวชแบบไม่ เสียค่าใช้จ่ายเนี่ย ก็มีเหมือนกันท่านเองก็ทำให้ Tatulong Pinatangangan.
ทำมาช่วยมาหลายงานแต่ท่านก็อยากจะสะท้อนในมุมมองหนึ่งเหมือนกับว่า
คนเราอาจจะมองไม่เห็นความสำคัญของพระของเจ้าที่มาช่วยงานแบบนี้
แต่ว่าไปให้เงินกับส่วนอื่นมากกว่าก็เป็นข้อคิดนะคุณผู้ชม
ท่านก็ยอมรับแหละบอกว่าสิ่งที่โพสต์ไปไม่สมควร
เพราะมันไม่ใช่กิจของสงฆ์ที่จะมาเรียกร้องให้คนมาถวายปัจจัย
อันนี้ก็คือเรื่องจริงว่าพระกับเงินเนี่ยไม่เกี่ยวกันอยู่แล้ว
แต่ความตั้งใจของท่านจริงก็คืออยากจะให้ญาติโยมให้ความสำคัญกับงานบวชมากกว่านี้
อย่างอื่นยังให้ความสำคัญได้กับพระในงานบวชเนี่ยยังไงลองดูนะคะ
ส่วนทางด้านนายพระสุทธิ์ขอดเมชัยซึ่งเป็นนักวิชาการชำนาญการพิเศษ
มาสอบถามความจริงกับพระคุณเจ้าเหมือนกันนายพระสุทธิ์บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ได้ถือว่าผิดวินัยสงฆ์นะคะแต่ก็ยอมรับว่าอาจจะไม่เหมาะสม
ในฐานะพระสงฆ์เองซึ่งทางสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัด
ก็มีการตักเตือนพูดคุยกับท่านเรียบร้อยแล้วก็ คือทำในส่วนงานของทางสำนักงานพระพุทธศาสนากันเองนะคะค่ะ ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของแง่มุมเหมือนกันนะแล้วแต่ความเชื่อความศรัทธา
พระท่านก็ทำในแง่มุมของท่านมันอาจจะไม่เหมาะสมแต่ก็เป็นความคิดเห็น
บางทีญาติโยมอย่างเราพุทธศาสนิกชนอย่างเราได้ฟังแบบนี้
บางทีอาจจะทำให้เราฉุกคิดอะไรได้บ้างนะคะก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียล
ยังไงก็แล้วแต่ติดตามฟังหูไว้หูแล้วก็ดูข่าวรอบด้านด้วยนะคะ ใช่แล้วค่ะพูดถึง